จะช่วยเหลือคุณผู้ชมผู้ประกอบการร้านค้า

กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐ

และสำหรับร้านที่เราจะแนะนำในวันนี้ก็คือ
เฮียแบะบางโพนั่นก็จริง

โอ้ยมันมันสาวบางโพ

นะคะจะพาไปทานอาหารอร่อยของฝีมือนักสู้ชีวิตค่ะ
ตำนานความอร่อยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ นะคะ
เป็นร้านเก่าแก่คู่บางโพจนได้ฉายาอัศวินข้าวต้ม
เมนูของร้านเฮียแบะแกก็มีเยอะแยะมากมายนะคะในราคาที่ย่อมเยาว์ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งฟูผัดพริกขิงหมูสับปลาอินซีเข็ม
เตาเต้ยทอดพริกเกลือและเต้าหู้กระดานทอด
หนึ่งในเมนูซิกเนเจอร์ของเฮียแบะเขาทอดออกมาได้แบบกรอบนอกนุ่มในอร่อยมาก
ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งได้จากช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอนี้นะคะ

สอง สาม แชะอ้าวถ่ายไม่ทันหรืออยากจะฝากร้านบ้างแล้วก็ไม่ยากนะคะ
เพียงแค่ถ่ายภาพสินค้ามาสักสองสามภาพหรือถ่ายเป็นคลิปวิดีโอความยาวไม่เกินหนึ่งนาที
บอกรายละเอียดต่างมาทางอินบ็อกซ์ของแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐทีวีได้เลยนะคะ
นี่ครับทำให้ถูกกฎกติกาของเรานะครับและที่สำคัญไปให้ถูกเพจ
บางคนไปผิดเพจมาฝากร้านกับเพจแฟนเพจตลอดข่าวของเรา
แฟนเพจไทยรัฐทีวีนะไปให้ถูกนะจ๊ะ